เก็บตกควันหลงตุดจีนนะคะ

สวยมากเลย
ค่ะตุ้งแช่วันนี้ ตุ้ง แช่ ให้ดูชุดก่อน นะคะ
ทรงผมเลยค่ะ นี่

ผมขาวอะค่ะ เออ เออนั่นน่ะสิ พอดีว่าผมขาวไม่ทัน
แฟนรายการฝากถามว่าคุณชนะมีแฟนหรือยังคะ?

อะ สิงโตเชิดสิงโตเร็ว

พอหัวผมฟีบผมก็เป็นอาแปะของจริงเลยทีเนี้ย เฮ้ย
แต่ว่าหลังเลิกรายการเดี๋ยวเขาจะมีคนมาแจกอั่งเปานี่จริงปะเนี่ย ซองขาว จะเริ่มแล้วนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ซองแดงเหรอ ซองขาว สวัสดีครับ โอ้ย เกะกะเกะกะ ได้อั่งเปาแล้วนี่พี่ใครให้อะ พี่นะได้อั่งเปาแล้วเราอะได้กับพี่หรือยัง
ถ้ายังไม่ได้อังเปล่า ให้มาเอากับพี่ มัน on air ได้ไหมพูดอย่างเงี้ย
มาเอาอั่งเปากับพี่ไง